พอพูดถึงเรื่องแพทย์นอกจากกำลังใจดีที่

เพื่อนคนนี้มีปรึกษาอะไรบ้างไหมนะคะ
บูมบอกว่าเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็เลยไม่เคยถามถึงข่าวคราวที่เกิดขึ้น

บูมเองเนี่ยสนิทแล้วก็เอ็นดูหนูน้อยเรสซิ่ง

เรียกได้ว่าเหมือนเป็นแม่คนที่สองของเรสซิ่งเลย
เลี้ยงและอุ้มดูตลอดเลยนะคะ

เอ็นดูจังเลยลูกอะ
บูมก็ได้แต่แบบเออเล่นตลกบ้างแซวเขาบ้างอะไรอย่างนี้
ให้เขาแบบเออวันหนึ่งให้เขาได้มีรอยยิ้มที่แบบ
มาเพราะความรู้สึกนั้นจริงมากกว่าบุ๋มว่ามันเป็นความชื้นใจเล็กน้อยที่

เกรทเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เขาเป็นเด็กที่โชคดีมากที่

ดูเขาแล้วเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากจริง
บูมเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่
ตั้งใจทำงานแล้วก็สู้ชีวิตหลายต่อหลายอย่างเหมือนกันนะ

บูมตอนนี้ก็เพิ่งซื้อบ้านหลังเล็กให้กับคุณแม่
หลังจากที่ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยเห็นว่าครอบครัวก็
พ่อแม่เลิกกันแล้วก็คือเคยรวยแล้วก็ตกยาก
แล้วก็ ตอนเมื่อสิบกว่าปีสิบปีที่แล้วได้บ้านเขาเคยไฟไหม้วอดไปเลยนะ ไม่มีบ้านอยู่อะ ค่ะ

เห็นว่าสวยน่ารักแบบนี้ก็ต้องมีข่าวเรื่องหัวใจกันบ้างเหมือนกัน

ยอดวิวเป็นล้านล้านเนี่ยจีบ
อาตอมชนะกันเนี่ยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถูกตัวหรือเปล่า
ข่าวลือแต่เอาจริงอาตอมเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว

ทั้งเรื่องบ้านแล้วก็เรื่องอาตอมมาจีบไปฟังเลยค่ะ
ก็ภูมิใจนะเพราะว่าบูมรู้สึกว่าแบบ
คือพอเราทำอะไรด้วยน้ำผักน้ำแรงของเรา
พอบูมทำให้ให้แม่บูมรู้สึกบูมรู้สึกยิ่งแบบ

มันชื้นใจกว่าเราที่เราแบบไปซื้อของแพง
สวยใจงามแต่ขาดแฟนไหมคะตอนนี้?
ตอนนี้ก็ถามว่ามีคนคุยไหมมันก็ปกติอะเนาะ
มีอยู่ช็อตนึงที่คุณอาตอมไปร้องเพลงที่คลื่นอะ

เขาบอกว่าแอลเอิญกันอะไรอย่างนี้

นางไม่ได้ร้องเพลงจีบจีบคนอื่นหรือเปล่า
แหมนะคะบุ๋มก็บอก
น่าจะจีบคนอื่นแหละคนที่เขาร้องเพลงด้วยแหละ